ดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเหตุไฟไหม้นี่เกิดขึ้นที่สองเมืองท่องเที่ยวเลย
ภูเก็ตแล้วก็พัทยาที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะเกิดขึ้นบริเวณตลาดเก่าค่ะ
ก็ไฟไหม้เสียหายหลายล้านอยู่เหมือนกันสาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
เพราะดีจริงนะคะไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาเข้าควบคุมเพลิงกว่าครึ่งชั่วโมงนะคะเพลิงถึงจะสงบ
ซึ่งจากการตรวจสอบอาคารเสียหายไปสามคูหาด้วยกัน
แต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาก็เข้ามาที่ร้านทำความสะอาดตามปกติค่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีใครทำงานอยู่ข้างในเลย
จากนั้นเธอได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหน้าร้านสองครั้ง

หม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงที่ติดตั้งอยู่บริเวณเสาไฟฟ้าหน้าร้านเนี่ยระเบิด
จากนั้นไฟก็เริ่มไหม้แล้วก็ลุกลามเข้ามาในร้านค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้มีการประสานไปยังผู้เกี่ยวข้อง
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงของสาเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็ประเมินความเสียหายอีกครั้งหนึ่ง

หน่วยดับเพลิงเทศบาลตำบลเทพกษัตรี

ระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคันเลย
เข้าฉีดน้ำสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้ห้องแถวสองชั้น

ชาวบ้านเขาก็ต้องรีบพากันขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ออกไปไว้ที่ปลอดภัย
ตำรวจภูทรถลางเองก็มีการสั่งปิดถนนบริเวณดังกล่าวชั่วคราวด้วยนะคะ
การทำงานของเจ้าหน้าที่ถือว่าเป็นไปอย่างยากลำบาก
เพราะว่ามีลมกระโชกแรง
ประกอบกับสิ่งของภายในห้องแถวเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดล้อมพื้นที่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงกว่าหนึ่งชั่วโมงถึงจะสามารถควบคุมเอาไว้ได้
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าห้องแถวถูกไฟไหม้เสียหายไปห้าหลังด้วยกัน

ค่าเสียหายเนี่ยประเมินเบื้องต้นน่าจะอยู่ที่หลายล้านบาท
ส่วนสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้คิดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ